ตอนนี้หลายหน่วยงานจัดงานเพื่อที่จะรำลึกถึงฮีโร่ถ้ำหลวง
ก็คือจ่าแซมก็คือนาวาตรีสมานกุนัน
ล่าสุดค่ะในเพจไทยเนวี่ซิลค่ะได้มีการโพสต์ลงไปในเพจเฟซบุ๊ก
เพื่อรำลึกถึงนาวาตรีสมานกุนันวีรบุรุษถ้ำหลวง
โดยมีทีมซิลแล้วก็ทีมศิลปินดาราเข้าร่วมด้วย
แล้วก็เงินที่เป็นรายได้ทั้งหมดจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้
ก็จะไปมอบให้กับครอบครัวของจ่าแซมวีรบุรุษถ้ำหลวง
ไทยนิวิซิลได้มีการโพสต์ภาพวาดนาวาตรีสมานกุนัน
พร้อมกับระบุข้อความวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
กลุ่มเพื่อนซิลและศิลปินเพลงเพื่อชีวิต
เช่นนางหาคารวาลณว่องณซูซู สมจิตจงจอหอ
สมรักคำสิงปียพงศ์ผิวอ่อนทีมนักเรียนในเรือเก้าหก
ทีมนิด้าแล้วก็ทีมศิลปินดารา จัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลการกุศลเพื่อรำลึก
จากการบริจาคทั้งหมดนะคะก็จะมอบให้กับครอบครัวของจ่าแซม โดยจัดขึ้นที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมาก
ตั้งแต่ช่วงบ่ายสามจนถึงสามทุ่ม
เพราะฉะนั้นแล้วก็โพสต์ไว้เพื่อเชิญชวนเพื่อน
พี่น้องที่ไปร่วมงานแล้วก็ประชาชนทั่วไป
ก็สามารถไปร่วมงานได้นะคะ

จัดกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมาก

ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้